ยังอยู่กับเช้าสดใสนะคะใครที่หิวพาหิ้วปิ่นโตไปรับประทานอาหารที่อ่างทอง
ดีบรรยากาศฮิ้วปินโตไปทานข้าวร่วมกันของชาวบ้านหาชมได้ยากแล้วนะ
ใช่ค่ะที่จังหวัดอ่างทองนอกจากหิ้วปิ่นโตไปรับประทานอาหารร่วมกันแล้วนะคะยังไปฟังเพลงพื้นบ้านด้วยค่ะ

ชาวบ้านที่บ้านหนองหมู่ที่สามตำบลโพรังนกอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะได้ร่วมรำวงกลองยาวในงานหิ้วปิ่นโตโชว์ของดีหมู่บ้านลานสามัคคีสร้างวิถีชุมชน

ให้ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยได้ร่วมสนุกกันด้วยกิจกรรมฮิ้วปินโต
ไปกินข้าวร่วมกับผู้ว่าและก็ชมการแสดงดนตรี
พื้นบ้านที่สืบสารกันมาอย่างช้านานนะคะ
ก็คือการขับกล่อมเพลงโทน ปัจจุบันเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากแล้วนะคะ
รวมถึงการบันเลงเพลงกลองยาวของชาวบ้านในชุมชน
ที่ร่วมแสดงรำวงกันอย่างสนุกสนาน
ทานเสร็จแล้วอิ่มลุกขึ้นรำวงกันสักหน่อยค่ะ
โดยผู้ว่าบอกว่าภูมิใจที่เห็นชาวบ้านร่วมกันสร้างสีสัน
ให้กับงานในครั้งนี้ด้วยการนำเพลงโทน
การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านมาร่วมงานด้วย
เพื่อให้คนรุ่นหลังนั้นได้ร่วมชมและก็ร่วมกันสืบท่อต่อไป
แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างคนในชุมชนด้วย
แล้วก็หน่วยงานภาครัฐได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะ
แต่งตัวเสื้อผ้าสีสันสดใสมาร่วมงานแบบนี้

นี่นะครับเออบรรยากาศแบบนี้ฮิ้วปินโตไปทานข้าวด้วยกันเนี่ย
วิถีชีวิตของชาวบ้านปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไป ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยากจะเห็นภาพบรรยากาศความสุขแบบนี้แหละครับ